ส่วนความคืบหน้าคดีที่ครูและศิษย์เก่ากระทำชำเราเด็กหญิงอายุเป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะเป็นนักเรียนอยู่ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหารอายุสิบสี่ปีและอายุสิบหกปี
เรื่องต้นเอาแบบนี้ก่อนนะคะคดีนี้ที่มันเกิดขึ้นแบ่งเป็นสองคดี
ส่วนอีกหนึ่งคดีคุณครูสามท่านซึ่งสามท่านนี้เป็นสามในห้า
จากคดีแรกข่มขืนนักเรียนอายุสิบหกปี
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้านะคะหลังจากที่เราก็จดจดจ้องแหละว่าเมื่อไหร่จะออกหมายจับนะคะ
สำหรับคดีที่ไปข่มขืนนักเรียนอายุสิบหกปีค่ะ
ปรากฏว่าออกหมายจับมีการมอบตัวเกิดขึ้นและมีการประกันตัวออกไปด้วยนะคะ
สำหรับครูสามคนนี้ซึ่งทีมข่าวของเราค่ะ
เกาะติดเลยคุณภูริพัฒน์บุญนินไปเกาะติดคดีนี้นะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพยายามติดต่อตำรวจทั้งวัน
คือเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าแล้วหลังจากที่เราก็ต้องติดตามนะว่าจะออกหมายจับเมื่อไหร่เนี่ยนะคะ
โทรไปคุยกับตำรวจตั้งแต่ช่วงเช้าเลยตำรวจบอกไม่มีความคืบหน้า
แต่พอช่วงเย็นเท่านั้นแหละได้รับการเปิดเผยจากตำรวจว่า
ผู้ต้องหาสามคนซึ่งเป็นครูไปมอบตัวแล้วที่สภ.ผึ่งแดด
เอาตัวไปฝากขังญาติยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราว
สารมีคำสั่งอนุญาตเพราะพนักงานสอบสวนไม่คัดค้านการประกันตัว
จากผู้ต้องหามามอบตัวเองสารตีหลักประกันไปนะคะวงเงินคนละสองแสนบาท
สรุปแล้วได้ประกันตัวไปอีกในคดีที่สอง สามคนด้วยกัน
ประกอบไปด้วยนายวิพฤษเป็นครูสอนคณิตศาสตร์นายยุทธนาเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์
และนายอนุภาพเป็นครูสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ
ข้อหาที่ถูกแจ้งไปเมื่อวานนี้และได้รับการประกันตัวออกไปนะคะของครูสามคนนี้
แตกต่างจากคดีก่อนคดีก่อนก็คือคดีที่ไปกระทำชำราวเด็กนักเรียนอายุสิบสี่ปี
ข้อหาที่ได้ไปนะคะร่วมกันพรากผู้เยาว์อายุกว่าสิบห้าปี
แต่ไม่เกินสิบแปดปีไปเสียจากบิดามันดาผู้ปกครองหรือผู้ดูแลเพื่อการอนาจารย์
โดยผู้เยานั้นเต็มใจไปด้วย

ร่วมกันพาบุคคลอายุเกิน สิบห้า ปีแต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปีไปเพื่ออนาจารโดยผู้เยาว์ยินยอม
จากการเข้ามอบตัวเมื่อวานนี้มีการสอบประคำเบื้องต้นนะคะ
ครูทั้งสามคนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเหมือนเดิมเลยเหมือนคดีอายุสิบสี่ปีเลย
ในชั้นพนักงานสอบสวนค่ะก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาไป
บอกว่าการสืบสวนสอบสวนทำไมมันทำขึ้นอย่างรวดเร็ว
รวดเร็วแบบไหนให้คุณผู้ชม ดูการแจกแจงรายละเอียดแบบนี้ค่ะ
เป็นการตั้งข้อสังเกตนะของทีมข่าวของเรานะคะ
ตรวจสอบคำร้องฝากขัง
พบว่าครูทั้งสามคนเดินทางไปมอบตัวในช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
ก็คือ สิบสอง พฤษภาคม
หลังจากนั้นค่ะบ่ายสองครึ่ง
ก็มีการพบว่าพนักงานสอบสวนนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร
แล้วก็พบว่าเจ้าหน้าที่รับคำร้องฝากขังลงบันทึกไว้ สิบหกนาฬิกาเจ็ดนาที
ทีมข่าวตั้งข้อสังเกตว่ามันเป็นการทำงานที่รวดเร็วมากเลย
บ่ายเฉพาะช่วงบ่ายไม่น่าจะเกิน สี่ถึงห้า ชั่วโมง
ทุกอย่างมันจบได้รับการประกันตัว
นอกจากนี้นะคะเมื่อวานนี้ทีมข่าวของเรานอกจากจะไป เกาะติดข่าวที่สภ.ผึ่งแดดแล้ว

ไปสำรวจบ้านพระครูซึ่งเป็นสถานที่เกิดเหตุอยู่หลังโรงเรียนจุดนี้
หลังปิดเงียบไม่มีคนพักอาศัยไม่มีคนกลับมาเก็บของ
ไม่มีใครทำอะไรไม่มีความเคลื่อนไหวใดค่ะ
ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วยนะคะ
คดีนี้เนี่ยมีการตั้งข้อสังเกตจากญาติของน้องผู้เสียหายนะคะ
ว่าเอ๊ะทำไมคดีเนี่ยคือผู้ต้องหามักจะรู้ข้อมูลก่อนทุกครั้งเลย
แล้วก็ชิงไปรายงานตัวต่อตำรวจก่อนที่สารจะอนุมัติออกไม้จับ

เพราะว่าพนักงานสอบสวนเจ้าของคดีเนี่ยมีนามสกุลเดียวกับ ครูวิพฤษ
เออเป็นประเด็นนี้หรือเปล่าแต่อาจจะเป็นญาติหรือไม่ญาติเนี่ย
ไม่รู้นะคะเดี๋ยวตรวจสอบให้อีกทีหนึ่ง
แต่ฝากไปพบตรด้วยนะคะพิจารณาอาจจะมีการ ปรับไหม
เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนไหมนะคะ